ทุกผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่พิศนุโลกหน่อยนะฮะที่
เด็กนักเรียนชายชั้นมสามนะก็แทงกันจนบาดเจ็บสาหัสไป
ค่ะนะฮะเพิ่งเปิดเรียนกันได้ไม่กี่วันเนี่ยครับน้องที่ถูกแทงเนี่ย
มสามนะครับ มีดที่ใช้แทงเข้าไปเนี่ยที่เพื่อนไปดักที่
ห้องน้ำของโรงเรียนแทงเข้าไปเนี่ยเข้าคอเข้าหน้าอกแล้วก็
เข้าหลังนะครับบาดเจ็บสาหัสนะครับวันนี้ตำรวจสพเมือง
พิศนุโลกได้เรียกแม่ของน้องที่บาดเจ็บมาสอบปากคำเพิ่ม
เติมเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี นี่เป็น
วันที่ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้ แม่บอกว่าก่อนมาพบพนักงานสอบสวนเพิ่งเอาของใช้ส่วนตัว
ของลูกชายไปให้กับพยาบาลเพื่อฝากไปให้ลูกชายเพราะว่าช่วงนี้
เนี่ยเป็นช่วงโควิดทางโรงพยาบาลงดเยี่ยมทุกกรณีก็หลากข้าวของ
ส่วนตัวไปแล้วก็ฝากโทรศัพท์มือถือไปให้ลูกชายด้วย
ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นนะครับพ้นขีดอันตรายแล้วอย่างน้อยจะได้
ดีโอคอลกันนะแค่ได้เห็นหน้าลูกก็ยังดีแม้จะไม่ได้เยี่ยม
ก็ได้ได้เห็นหน้าลูกผ่าวีดีโอคอลคุณแม่บอกว่าก็ดูอาการดีขึ้น
แต่ตอนนี้ลูกต้องงดน้ำงดอาหารหลังผ่าตัดก็เลยยังพูดอะไรมากไม่ได้
ก็ได้แค่ตอบรับเป็นคำสั้น ก็ยังไม่ได้ถามอะไรลูกมากด้วยเกี่ยวกับสาเหตุที่เกิดขึ้น
ลูกเองก็ยังตอบลำบากตอนนี้คงต้องรอให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นก่อน
วันนี้ก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจ
เรื่องคดีคุณแม่ของน้องที่บาดเจ็บบอกว่าก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมาย
ตอนนี้ทางโรงเรียนเนี่ยเท่าที่ทราบแม่บอกก็คือเด็กคู่กรณีที่มาแทงลูกเนี่ย
ทางโรงเรียนเนี่ยคือให้ออกแล้วนะหรือว่าไล่ออกแล้วนะครับ

จะไปโทษน้องเลยก็ไม่ได้ มันต้องมีสาเหตุค่ะที่ว่าทำไมจะต้องมาทำอะไรกันค่ะสาเหตุค่ะเขาอาจจะแบบด้วยด้วย
ที่เขาเป็นเพื่อนด้วยกันมาหนึ่งสองถึงจนถึงสามอะค่ะ
อืม ก็เลยอาจจะมีความความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งหรืออาจจะสนิทหรือไม่สนิท
คุณแม่ก็ไม่มั่นใจเพราะคุณแม่ไม่เคยเจอน้องน้องคู่กรณีอะค่ะ
คือเราก็อยากให้เขาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ก็ยังอยากให้เขาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดไม่เคยอะไรค่ะ
แต่แค่อยากรู้สาเหตุว่าทำไมถึงเป็นเพื่อนกันมาตั้งสองสามปี
ว่ามันทำไมถึงถึงจะต้องรุนแรงขนาดนี้ค่ะ อ่านี่ฮะ
แม่บอกแม่ก็อยากรู้สาเหตุที่แท้จริงเหมือนกันเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ย
ตามข่าวก็คือน้องที่เป็นคนแทงเนี่ย
บอกว่าถูกเพื่อนแกล้งตั้งแต่มหนึ่งจนมาถึงมสามปัจจุบันเนี่ยก็เลยเก็บกฎ
เปิดเรียนมาก็เลยเอามีดเข้ามาแอบเอามีดพับเข้ามาที่โรงเรียน
แล้วก็ไปดักที่ห้องน้ำก็แทงใส่เขาเลย
แต่ฝั่งของคุณแม่น้องที่เจ็บบอกว่าโอ้โหลูกชายก็ไม่ใช่คนเกเรขนาดนั้นนะ
อันนี้ทางโรงเรียนนี่เขาก็ให้เด็กคนนั้นออกไปก่อน
ส่วนฝั่งคู่กรณีแม่ของน้องที่บาดเจ็บบอกว่าตอนนี้ได้เจอแม่แล้วก็ปู่แล้วก็ย่าของเขา
นะครับก็มาแสดงความเสียใจแสดงการขอโทษนะครับ
สาเหตุลึกก็คงต้องรอให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบกันต่อไป
แต่แม่ก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรมากมายถึงขั้นที่ว่าโอ้โห
ก็อยากจะให้เด็กสองคนได้เจอกันเหมือนกัน
อย่างน้อยยังได้ปรับความเข้าใจกันนะครับ
ภูมิกับการสพเมืองพิศนุโลกพันตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิ
บอกว่าตอนนี้ในแง่ของการป้องกันเนี่ยก็ออกมาตรการป้องกันปราบราม
ให้ชุดสายตรวจไปตามสถานศึกษาต่างด้วย
ไปตรวจตราไปสังเกตขอความร่วมมือสถานศึกษาทุกแห่งในพื้นที่ด้วย
ให้ช่วยสอดส่องพฤติกรรมเด็กหน่อยโดยเฉพาะเด็กในกลุ่มของวัยรุ่นเยาวชน
ช่วงนี้เนี่ยว่ามันจะมีความสุ่มเสี่ยงอะไรหรือเปล่า
ทะเลาะเบาะแว้ง เสพยาเสพติด
เอาอาวุธเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยอาจจะต้องเข้มงวดกวดขันกันมากขึ้น
โอ้โหนี่ฮะถึงขั้นแทงกันเลยอะ
ใช่เด็กม๓อายุสิบห้าอย่างนี้